ท่านผู้ชมครับกลับมาช่วงนี้
เริ่มด้วยเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่โรงเรียนวัดลาดประดุกแถวบางบัวทองนนทบุรีนะฮะ
บ่ายสองวันนี้เนี่ยมีเด็กนักเรียนชายชั้นมสาม ไปเรียนคอมพิวเตอร์
เสียชีวิตอยู่ในห้องเรียน คือสภาพศพของเด็กเนี่ยนะฮะ ค่ะ
คือมีบาดแผลที่เบ้าตา ตาแทบหลุด
แล้วแป้นพิมพ์คอมพิวเตอร์เนี่ยคีย์บอร์ดเนี่ย
มันมีร่องรอยของการหลุดกระเด็นอยู่ สองสามแป้น อืม ค่ะ
นี่เห็นไหมฮะ ทีแรกเนี่ย คนในห้อง หรือว่าคุณครู หรือว่าใครก็แล้วแต่เนี่ย
สันนิษฐานว่าแป้นพิมพ์เนี่ยมันระเบิดแล้วมันกระเด็นเข้าตาน้อง

ใช่ค่ะตอนแรกทุกคนก็ให้ข้อมูลไปในลักษณะนั้น

โอ้โหพอความจริงปรากฏมันน่าตกใจยิ่งกว่าอีกค่ะ
เพราะมันเป็นคำถามเยอะเหลือเกินว่าแป้นพิมพ์คอมพิวเตอร์มันระเบิดแล้วกระเด็นเข้าตาคนแล้วตายได้เลย
คนก็พยายามจะหาคำตอบว่าทำไมคอมพิวเตอร์แป้นพิมพ์มันระเบิดขนาดนั้นเลยเหรอ
สรุปล่าสุดเนี่ยเพื่อนของเด็กเนี่ยยอมรับแล้วนะฮะ
เอาปืนมาโรงเรียน โอ้ยแล้วเด็กเอาปืนไปโรงเรียนได้ยังไงอะ แล้ว
มายิงเพื่อน ทีแรกบอกปืนลั่น สอบไปสอบมาเนี่ยไม่รู้ว่า บอกปืนลั่น
จะตั้งใจยิงหรือเปล่านะ เพราะแอบเอาปืนมาโรงเรียน ตอนนี้ก็
ยังสอบอยู่นะฮะสำหรับน้องที่เอาปืนมาโรงเรียนแล้วบอกว่า
ปืนลั่นแล้วโดนเพื่อนเสียชีวิต แต่กว่าจะรับสารภาพเนี่ยโอ้โห นี่
ฮะตอนที่ได้รับแจ้งเหตุทางกู้ภัยก็มานะครับท่านผู้ชมครับ
บ่ายสองวันนี้ฮะ สภ.บางบัวทองกับทางกู้ภัยเนี่ยได้รับแจ้ง

เป็นน้องนักเรียนชายชั้นมสามทับสองนะครับตอนแรกนะ คาดว่า
แป้นพิมพ์ ที่คีย์บอร์ดเนี่ยของคอมพิวเตอร์ที่มาเรียน
คอมพิวเตอร์เนี่ยระเบิดใส่ แล้วเข้าเบ้าตาเข้าใบหน้า
บาดเจ็บสาหัสแล้วก็เสียชีวิต เพราะนี่เป็นจุดห้องเรียนคอมพิวเตอร์นะครับ
ของโรงเรียนวัดลาดประดุก อยู่ที่ตะบนบางรักพัฒนาอำเภอบางบัวทอง
จังหวัดนนทบุรี ที่เกิดเหตุเป็นห้องเรียนคอมพิวเตอร์
อยู่ชั้นสองนะฮะของอาคารสาม คีย์บอร์ดนี่ฮะตรงนี้นะฮะ สี่
ที่บอกมีการระเบิดตอนแรกเนี่ยมันมันมีปุ่มหายไปแค่สองสามปุ่มอะ
ค่ะ อ่า คือมันไม่ได้ระเบิดแบบตูม คอมพิวเตอร์แบบระ
พังหมดอย่างนี้ไม่ใช่เลยนะค่ะนี่ฮะคอมพิวเตอร์เครื่องนี้
คุณครูบอกว่านี่โรงเรียนก็เพิ่งซื้อมาใหม่นะซื้อมาสิบเครื่อง
เอามาลงเมื่อต้นสัปดาห์ที่ผ่านมานี่เอง ส่วนน้องที่ที่เสียชีวิตนะครับ
ชื่อน้องโชคนะฮะ เด็กชายนพสินนะครับอายุสิบห้าปี
มีบาดแผลที่ใบหน้านะครับ ที่เบ้าตาแล้วก็คิ้วซ้ายนะฮะ
เป็นแผลลึกเลยล่ะเบ้าตาเนี่ยตาแทบหลุดเลยนะครับ
คือเห็นลึกถึงกระดูกอะ ยาว สามถึงสี่ เซนติเมตรนะครับ
สภาพบาดแผลนะฮะที่เป็นบาดแผลฉีกขาดแล้วก็เลือดไหลเต็มเลย
ทางกู้ภัยป่อเต็กตึงที่มาถึงก็พยายามช่วยปั๊มหัวใจ
เพื่อจะช่วยชีวิตแต่ยื้อชีวิตไม่ทันจริง
คุณครูประจำวิชาคอมพิวเตอร์นะครับคุณครูศาสินา บอกว่าเหตุการณ์เกิดขึ้น
ประมาณบ่ายโมงครึ่ง ตอนนั้นนักเรียนชั้นมสาม ห้องของน้องโชคนี่แหละ
มสามทับสองเข้ามาเรียนคอมพิวเตอร์ ซึ่งคอมพิวเตอร์เปิดใช้งานได้ตามปกติ
ไม่มีปัญหาอะไรเลย ช่วงที่เด็กนั่งประจำโต๊ะเปิดคอมพิวเตอร์
คุณครูบอกเปิดได้ไม่ถึงสิบนาที อยู่ๆมีเสียงระเบิดดังปุ้งขึ้นมา
จากโต๊ะคอมพิวเตอร์ตัวด้านในที่น้องโชคนั่งอยู่ ครูก็รีบวิ่งไปดู
พอมาถึงเนี่ยภาพที่เห็นก็คือน้องโชคเนี่ยเลือดไหลเต็มหน้า
หงายแน่นิ่งอยู่ที่พื้นแบบนี้ นี่นะฮะ ครูก็รีบโทรแจ้งตำรวจ
แจ้งเจ้าหน้าที่ให้มาตรวจสอบ ซึ่งคอมพิวเตอร์ที่เด็กเรียนเนี่ย
คุณครูบอกว่าเป็นเครื่องใหม่เลยนะฮะ โรงเรียนเพิ่งซื้อมานะครับ
เอามาให้เด็กใช้เมื่อวันจันทร์สิบสองกันยายนที่ผ่านมานี่เอง
นี่ฮะลักษณะแบบนี้คุณครูบอกเด็กเรียนเข้ามาเรียนไม่ถึงสิบนาที
มีเสียงปุ้งขึ้นมา แล้วโชคก็หงายหลังลงไปกับพื้น
เลือดไหลแบบมีบาดแผลอยู่ที่ใบหน้าฮะเลือดไหลเต็มไปหมด
เสียงระเบิดนะคะ ดังอยู่ค่ะ ดังไหม

ใช่ค่ะแล้วก็เลยเขาเห็นน้องล้มแล้วมีเลือดออกเยอะ

คือไม่แน่ใจค่ะเพราะว่าเลือดเต็มตัวเลย เต็มตัว.

มีบาดแผลที่เบ้าตาทางฝั่งด้านซ้ายเนี่ยที่เดียวเลย ค่ะ

ผู้ชมครับมีเพื่อนร่วมชั้นเรียนนะฮะ

เพื่อนร่วมชั้นมสามทับสองนั่งอยู่โต๊ะข้างน้องโชคเลยนะครับ
น้องบอกก่อนเกิดเหตุนี้ไม่มีกลิ่นไหม้อะไรเลยนะ
เสียงไฟช็อตอะไรก็ไม่มี
อยู่เนี่ยมันมีเสียงระเบิดแบบดังปั้ง

เพราะนั่งอยู่ข้างข้างแต่วิชาคอมพิวเตอร์เนี่ย
เด็กก็จ้องแต่คอมพิวเตอร์ตัวเองไง ใช่ค่ะ

คุณครูก็อยู่ตรงโต๊ะข้างหน้าก็ไม่ได้เห็นว่าเกิดอะไรขึ้น

โอ้โหโชคเนี่ยลงไปนอนกองกับพื้นแบบเลือดเต็มหน้า
ก็ได้ยินเสียงเดียวคือเสียงตอนที่มันดังปั้งนะ ใช่ฮะ ทีนี้เขาก็นั่งนิ่งเลยฮะแล้วทีนี้อีกแป๊บนึงฮะแป๊บเดียวจริงๆแล้วก็ น้องเขาก็เอนไปทางด้าน ดังปั้ง อ่าแล้วน้องเขาเป็นไงต่อ
แต่นี่เป็นตอนที่เกิดเหตุใหม่นะฮะ
บ่ายโมงครึ่งบ่ายสองแล้วตำรวจมาถึงเนี่ย
ยังเป็นช่วงชุลมุนวุ่นวายอยู่นะครับ
เพราะมันไม่เห็นว่ามันเกิดอะไรขึ้น

มันมีร่องรอยแป้นคีย์บอร์ดมันพังเสียหายอยู่
พันธุ์ตำรวจเอกพฤษจำรูนศาสตร์นะฮะ
ท่านเป็นภูมิกับการสพบางบัวทองเจ้าของพื้นที่
ให้ข้อมูลเบื้องต้นนะตอนนั้นนะนะ
ตอนนั้นตอนบ่ายนะฮะที่เกิดเหตุใหม่
บอกว่าจากพยานหลักฐานที่เจอในที่เกิดเหตุ
ก็มีแค่แป้นพิมพ์คอมพิวเตอร์
ที่ผู้ที่เสียชีวิตเนี่ยนั่งเรียนอยู่เนี่ย
น้องที่เสียชีวิตมีบาดแผล
ฉีกขาดหนึ่งแผลที่เบ้าตาด้านซ้าย
อาจจะเป็นไปได้ว่าเกิดจากอุปกรณ์คอมพิวเตอร์ระเบิดใส่
แต่ยังไม่สามารถระบุได้ชัดเจนนะ

ซึ่งตอนนี้เพิ่งออกมาให้สัมภาษณ์ล่าสุดนะ

คุณแม่ปวีนาอายุสามสิบห้าปีเดี๋ยวลองฟังนะคะ
นี่คือบรรยากาศสดจากทางโรงพักเลยนะคะ
เหตุ ถามว่าเป็นอะไรไหมเขาบอกพูดได้ไหม
ก็บอกให้พูดมาเลยบอกน้องกำลังปั๊มหัวใจอยู่
เรายายก็เลยถามไปว่าทำไมไม่ส่งโรงพยาบาล
คุณครูบอกว่ามีพร้อมหมดแล้วรถมาพร้อมหมดทุกอย่างมาพร้อมหมดแล้ว
ก็เลยรีบมาพอมาก็เห็นหลานนอน กำลังปั๊มหัวใจอยู่

เห็นบอกว่าคอมระเบิดคีย์บอร์ดระเบิด

เราก็ด้วยความที่เราไม่รู้ไม่เห็นเราก็ต้องฟังคุณครู

ในการให้ เด็กนักเรียนมาใช้หรืออะไรอย่างนี้
เด็กตัวแค่นี้ยังบอกเลยว่า

ไม่ได้ คุณแม่ครับถามนิดนึงว่าตอนแรกคาดคิดไหมว่าจะเป็นเหตุการณ์ยิงกันครับ ไม่

พอทีนี้พอได้เข้าไปเห็นอะไรอย่างนี้

มันต้องมีอะไรแล้วเนอะเพราะว่ามันเห็นโอ้สภาพ
เห็นเห็นจากบาดแผลน้องเห็นไหมว่าไม่ใช่ไม่น่าจะ ใช่ค่ะ
แล้วก็กองเลือดมันไม่ใช่อยู่แล้ว
ถ้าคอมระเบิดจริงถ้าคนที่เห็นก็ต้องรู้อยู่แล้วว่า
ระเบิดมันจะต้องไปยังไงก็ต้องกระจายใช่ไหมคะ

มันไม่ใช่ เห็นว่าน้องเป็นลูกชายคนเดียวด้วย

ยังไม่ได้พูดค่ะยังไม่ได้พูดถึงเรื่องนี้นะคะ
ครูเองก็ไม่ได้เข้ามาหาก่อนเพื่อที่จะอธิบายหรืออะไรใช่ไหม คือ
ครูเขาบอกว่าเขาก็รู้พร้อมกับเรา
อืม ใช่เขาพูดแบบนี้ประมาณนี้ค่ะ
เราก็เลยไม่รู้ว่าอะไรนะตอนนี้หนูก็บอกตรงเลย

แล้วตัวครอบครัวได้รู้จักกับน้องคนที่ทำไหม

โรงพัก ค่ะขอบคุณค่ะ คุณแม่ค่ะคุณแม่พอมีคลิปตอนน้องไปทำงานกันอะไรเรื่อง มีแม่กับยายแม่กับยายเสร็จแล้ว

ที่เชิญคุณแม่แล้วก็คุณยายของน้องโชค มาที่โรงพัก
คุณแม่กับคุณยายก็ให้สัมภาษณ์ล่าสุดณขณะนี้นะครับ

น้องโชคเนี่ยลูกชายแล้วก็หลานชายของคุณแม่คุณยายเนี่ยถูกปืน

แต่จะลั่นใส่หรือจะยิงใส่ตำรวจกำลังสอบสวนขยายผลอยู่นะ

เขาก็รับสารภาพแล้วว่าเอาปืนมาจากไหนอย่างไร
เดี๋ยวถ้ามีความคืบหน้าเพิ่มเติม
จากสดล่าสุดนะสพบางบัวทองตรงนี้เนี่ย

ช่วงกลางวันนะตอนเกิดเหตุใหม่
ที่ภูมิกับการสพบางบัวทองให้สัมภาษณ์เอาไว้

เดี๋ยวลองฟังท่านดูนะฮะตอนนั้นท่านว่าอย่างไรบ้าง
ตอนนั้นท่านบอกว่าต้องรอผลการชนะสูตรศพอย่างละเอียดก่อน

ว่าร่องรอยบาดแผลเนี่ยมันเกิดจากอะไรกันแน่
แต่การสืบสวนของตำรวจผมว่าไม่ยากหรอกใช่ไหม
กล้องวงจรปิดต่างอะไรพวกนี้นะครับ

อย่างตอนที่เป็นข่าวใหม่เมื่อช่วงบ่ายเนี่ย
อาจารย์เจษฎาเด่นดวงบริพันธ์
อาจารย์คณะวิทยาศาสตร์จากจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะครับ
อาจารย์เจตก็ออกมาโพสต์เลยนะฮะเกี่ยวกับข่าวนี้นะครับ

เพราะปกติคีย์บอร์ดคอมพิวเตอร์เนี่ย
ไม่ได้มีอุปกรณ์ที่เกี่ยวกับไฟฟ้า
หรือพลังงานอะไรให้ระเบิดเลยนะ
ยกเว้นว่าเป็นคีย์บอร์ดประเภทไร้สาย
ซึ่งก็ใส่แค่เป็นถ่านแบตเตอรี่
แล้วยิ่งเป็นคอมพิวเตอร์เครื่องใหม่ของโรงเรียนเนี่ย

เพราะฉะนั้นอาจารย์เจษฎาบอกว่ามันมีเงื่อนงำ

ใช่ค่ะเพราะว่าตอนเป็นข่าวมาตอนแรกทุกคนสงสัยกันหมดนะคะ

คอมพิวเตอร์จะระเบิดถึงขั้นทำให้เด็กเสียชีวิตได้
โดยเฉพาะแป้นแป้นระเบิดเนี่ยนะ
แล้วหายไปแค่สองสามตัวเอง

คุณสุชาดาสิริคงนักข่าวของเราลงพื้นที่ไปที่โรงเรียนที่เกิดเหตุนะคะ
ได้คุยกับคุณแม่ปวีนางามสุดอายุสามสิบห้าปีคุณแม่ของน้องโชค
คุณแม่บอกนี่ลูกชายคนเดียวของแม่นะ

ลูกชายคนเดียวค่ะพี่อุ๋ยคุณผู้ชมค่ะ

เขาอยากจะทดแทนพระคุณแม่
แม่พูดแบบนี้เลยนะคะบอกว่าแม่ไม่คิดนะ
ว่าการที่ลูกชายมาเรียนคอมพิวเตอร์ที่โรงเรียน
มันจะเกิดอันตรายได้ขนาดนี้

คือแม่ติดใจมากนะคะตอนแรกติดใจในสาเหตุการตายของลูกชายมาก
เพราะแม่บอกเป็นไปไม่ได้ที่แป้นคีย์บอร์ดคอมพิวเตอร์
มันจะระเบิดรุนแรงขนาดตาจะหลุดออกมาจากเบ้าแล้วลูกแม่จะเสียชีวิต

แต่แม่ก็ไม่อยากจะปรักปรำครู
ไม่อยากจะไปปรักปรำเด็กนักเรียนคนอื่นที่อยู่ในห้อง
ตอนแรกก็ไม่กล้าจะสงสัยใครไงพี่อุ๋ย
ไม่กล้าจะไปปรักปรำใครแต่ไม่เชื่อว่าแป้นคีย์บอร์ดคอมพิวเตอร์จะระเบิด
ก็เลยบอกตั้งแต่ต้นเลยค่ะแม่บอกว่าตรวจสอบให้แม่หน่อย
ตรวจสอบให้ละเอียดหน่อยอย่าให้ลูกชายแม่ต้องตายฟรี
ส่วนคุณยายของน้องโชคค่ะคุณยายนันนพัฒน์อายุห้าสิบ
คุณยายก็เหมือนกันคุณยายบอกตั้งแต่ต้นเลยว่ายายไม่เชื่อ
ว่าแป้นคีย์บอร์ดคอมพิวเตอร์จะระเบิดใส่จนทำให้หลานยายเสียชีวิต
ปุ่มแป้นพิมพ์มันหลุดออกมานิดเดียวอะ
มันไม่น่าจะทำให้หลานชายเสียชีวิตได้แบบนี้ ครับ
คำถามคือถ้าใครมาทำหลานเนี่ยทำทำไม
หลานคนนี้เป็นเด็กดีจริงนะไม่เคยเกเรจริงนะ

ต่อไปนี้ใครจะมาช่วยยายถูบันไดล่ะคุณยายก็ร้องไห้ตลอดเลยอะค่ะ

รุนแรงแล้วแต่ถึงกับเสียชีวิตมันมันเป็นไปได้ไหม
ตรงนี้คือเราก็ ติดใจนะคะ
เลี้ยงมาตั้งแต่เล็ก เราเลี้ยงกันมาตั้งแต่เล็ก
เขาไม่เคยเกเลเลย
ท่านผู้ชมครับ หลังจากที่ มันเป็นไป อย่างสงสัยของทุกฝ่ายทุกคนนะนะ

จากการสอบสวนเพื่อนเรียนร่วมห้องกับน้องโชคที่เสียชีวิต

ทำให้ได้ข้อมูลชัดเจนนะครับว่าไม่เกี่ยวข้องกับคอมพิวเตอร์ระเบิดอะไรเลย
แป้นพิมพ์ระเบิดอะไรเนี่ยไม่ใช่เลยนะฮะ
เพราะว่ามีเพื่อนนักเรียนของน้องโชคเนี่ยยอมรับสารภาพ ว่าทำปืนลั่นใส่น้องโชค

ทำปืนลั่นนะฮะ นี่ชั้นมสามนะ

มไหนก็แล้วแต่โรงเรียนก็แม่เด็กนักเรียน ไม่ควรเอาปืนมาอยู่แล้ว
ใช่ค่ะ แล้วเอาเข้าไปได้ยังไง

คือเจ้าหน้าที่เนี่ย พอสอบเพื่อนร่วมชั้นจนชัดเจนแล้วว่ามีเด็กคนนึงสารภาพว่าทำปืนลั่นใส่น้องโชค
ก็เลยนำเด็กคนนี้มาสอบปากคำนะฮะ

สมมุติว่าชื่อเอก็แล้วกันนะ ก็มากับผู้ปกครองนะฮะ
ปกครองเป็นพระนะครับ เป็นพระผู้ปกครองของเด็กคนนี้
นำมาสอบปากคำที่สพบางบัวทอง
นี่ฮะ หลวงพี่รูปนี้เนี่ยบอกว่า เด็กชายเอนี่ไม่ใช่เด็กเกเรนะ
ไม่เคยรังแก่ใคร มีแต่ถูกคนอื่นรังแก่
เท่าที่ทราบเนี่ยเด็กชายเอ ไม่เคยมีปัญหากับเด็กที่เสียชีวิตมาก่อน
ส่วนปืนเนี่ย พระท่านบอกอัตมาก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเด็กชายเอไปเอามาจากไหน
พอทราบข่าวแล้วเขาแจ้งมาก็ตกใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเหมือนกัน
นี่ตอนนี้เพิ่งมาถึงโรงพักนะส ภ.ค่ะ บางบัวทองท่านบอกท่านก็ยังไม่ทราบรายละเอียดมากนัก
ก็ไม่ดื้อใช่ไหมครับ ครับ แล้วก็เคยมีเรื่องชกต่อยหรือมีเรื่องอะไรอะไรกับใคร อ๋อ อ๋อเคยเคยมาฟ้องใช่ไหมครับ ไม่ดื้อก็พูด ตามปกติ พอนิดนึงครับไปให้ข้อมูลนิดนึงครับ มีแต่ถูกเขาต่อย มีแต่เพื่อนเขาต่อย อ่าเคยมาฟ้อง
ต่อยมา ไม่ไม่เคยไม่ไม่ว่าไม่เห็นไม่เห็นเพื่อนต่อยใครเขาที แล้วปืนมายังไงครับปืนครับ ไม่รู้สิฮะ เรื่องนี้เนี่ย ตำรวจก็ สอบปากคำนะฮะ สอบปากคำอย่างละเอียดเลยเด็กชายเอเนี่ยสุดท้ายเนี่ยเขายอมรับสารภาพนะฮะ ค่ะ
เขายอมรับสารภาพว่าขโมยปืนมานะฮะ เป็นปืนลูกโม่จุดสามแปดนะ
ขโมยมาจากพระผู้ปกครองนั่นแหละ

หลายท่านแสดงความเห็นกันเยอะเกี่ยวกับข่าวนี้บางท่านบอก

ปืนไทยประดิษฐ์ หรือเปล่า ที่หาซื้อกันง่ายหรือเปล่า
จุดสามแปดลูกโม่นะฮะ บอกขโมยมาจากพระผู้ปกครองแอบพกมาโรงเรียน
แล้วก็ควักปืนออกมาจังหวะที่นั่งเรียนคอมพิวเตอร์เนี่ย
แล้วปืนมันลั่นใส่เข้าใบหน้าของโชคพอดี
ก่อนที่กระสุนเนี่ย มันจะกระเด็นทะลุไปโดนแป้นคีย์บอร์ดคอมพิวเตอร์
ที่หน้าโต๊ะของโชค มันก็เลยมีภาพอย่างที่เห็นว่า ค่ะ
แป้นคีย์บอร์ดระเบิดแล้วกระเด็นเข้าเบ้าตาน้องโชคแล้วเสียชีวิตหรือเปล่า
แต่ไม่ใช่นะครับ นี่คือหัวกระสุนปืนนะฮะ ค่ะ
ที่ตำรวจไป เก็บพยานหลักฐานรวบรวมต่างแล้วก็ได้มาจากที่เกิดเหตุนะฮะ
ลูกโม่จุดสามแปดนะครับ คือเด็กชายที่ก่อเหตุบอกว่า
หลังจากเกิดเหตุชุลมุนใช่ไหม ที่มีคนได้ยินเสียงปุ้มแล้วโชคก็นอนล้มฟุบ
เลือดออกเต็มหน้ากับพื้นห้องเนี่ย เขาอาศัยช่วงชุลมุน
โทรศัพท์ไปหาเพื่อนสนิทคนหนึ่ง ให้มารับที่โรงเรียน
ถามว่ารับไปไหน รับไปเพื่อเอาปืนที่ใช้ก่อเหตุเนี่ย
เอาไปซ่อน อืม ซึ่งตามข้อมูลเนี่ยพบว่า
ถึงขั้นเอาไปทิ้งน้ำเลยนะฮะ ตำรวจบอกว่าเดี๋ยวต้อง
ไปไล่ค้นหาอาวุธปืนของกลางด้วยนะครับ นี่ฮะ
แล้วจุดที่บอกว่าเอาปืนไปทิ้งน้ำเนี่ย เจ้าหน้าที่ต้องไปงมหากันนะครับ
โอ้โห นี่ตอนที่เจ้าหน้าที่
งมหาอาวุธปืนนะครับ ขณะที่คุณแม่ของ เด็กชาย
เอที่ก่อเหตุเนี่ยวันนี้ มาที่โรงพักด้วยสภ.บางบัวทอง
โอ้โหนี่ฮะ นักข่าวก็พยายามถามคือแม่มาถึงนี่เครียดมาเลย
บอกไม่มีเรื่องอะไรจะพูดไม่รู้เรื่องอะไรทั้งนั้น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
โอ๊ย น่าน่า แม่ตกใจไหมไม่ตกใจว่าแม่ไม่รู้เรื่อง เอาเอา

น้องเครียดไหมแม่ น้องเครียดไหม น้องว่ายังไงบ้างแม่
ล่าสุดเนี่ยตำรวจเจอปืนแล้วนะฮะ

ไปงมจนเจอแล้ว นี่แม่มาถึงแม่ก็บอกอื้อหือ
คือท่าทางแม่ก็เครียดเลย ชุดพิสูจน์หลักฐานก็มาตรวจคราบเขม่าวดินปืนที่เด็กชายเอนะครับ
แล้วก็ตรวจพวกวิถีกระสุนแล้วนะฮะทีนี้พระผู้ปกครองเนี่ยที่บอกไม่รู้ว่าเด็กไปขโมยปืนไปเอาปืนมาจากไหนเนี่ย
แล้วก็ถูกอ้างว่าขโมยปืนลูกโม่จุดสามแปดมาจากพระผู้ปกครองเนี่ย
แต่ว่า พอไปถามเนี่ยก็ยังยืนยันนะบอกไม่ใช่ปืนของอัตมา อ๋อเหรอคะ
แล้วไม่รู้ด้วยว่าเด็กชายเอไปเอาปืนมาจากไหนเดี๋ยวคงต้องขยายผลกันต่อไปนั่นแหละ
ทีนี้ค่ะข่าวนี้มันเกิดคำถามเกี่ยวกับเรื่องของการดูแลเด็กระหว่างที่เรียนคอมพิวเตอร์ใช่ไหมคะ
โดยเฉพาะคุณครู คุณครูที่โรงเรียน คุณครูที่ดูแลเด็กๆ ระหว่างที่นั่งอยู่หน้าจอคอมพิวเตอร์เนี่ยค่ะ อืม
คุณครูเห็นอะไรบ้างไหมตอนแรกขออนุญาตนะคะไม่ได้กล่าวหาอะไรคุณครูนะคะ
แต่ว่าในโลกโซเชียลเขาเห็นข่าวนี้มันเกิดคำถามจริงว่าคุณครูช่วยปกปิดหรือเปล่า
ช่วยบอกว่ามันเป็นเหตุการณ์ที่แป้นคีย์บอร์ดคอมพิวเตอร์ระเบิดเพื่อปกปิดช่วยเหลือเด็กนักเรียนที่เอาปืนไปแล้วทำปืนลั่นหรือเปล่า อ่า
ทีมข่าวของเราคุยกับครูเอ๊ค่ะครูโรงเรียนที่เกิดเหตุคุณครูร้องไห้ใหญ่เลย
คุณครูบอกว่าขอยืนยันนะว่าครูไม่รู้จริงไม่รู้ว่าเด็กนักเรียนพกปืนมา
หลังเกิดเหตุมันเห็นว่าคีย์บอร์ด คอมพิวเตอร์มันพังเสียหายก็เลยเข้าใจผิดคิดว่าคีย์บอร์ดมันระเบิด
ไม่ได้คิดจะช่วยเหลือเด็กหรือปกปิดความผิดของเด็กอีกคนนึงนะคะ คือคุณครูเนี่ยให้ข้อมูลว่าน้องเอที่เป็นผู้ก่อเหตุตอนนี้ ไม่ค่อยได้มาโรงเรียน ครับ
เพราะว่าอยู่กับพระอยู่กับหลวงพ่อวันนี้ครูตามมาเรียนเป็นวันแรกค่ะ
เพราะว่าหยุดไปหลายวัน เพิ่งมาวันแรกแล้วเกิดเรื่องอะ โอ้โห นี่เพิ่งมาวันแรกเลยเหรอ
ครูบอกไม่คาดคิดจริงว่าเนี่ยหยุดไปหลายวันครูตามมาเรียนมาเรียนวันแรกพกปืนมาเฉย
แล้วมาเกิดเหตุปืนลั่นใส่เพื่อนเสียชีวิตแบบนี้ มันมีคำถามเพิ่มนะคะว่าเอ๊ะแล้วเด็กสองคนนี้เขาเคยทะเลาะกันไหม
มีปัญหาอะไรไหมมันแค่ปืนลั่นหรือว่าตั้งใจยิงอะไรกันหรือเปล่า
ครูบอกว่ามันมีประเด็นที่ว่าทั้งคู่เคยทะเลาะชกต่อยกันเนี่ยค่ะครูไม่รู้นะคะเดี๋ยวรอถามกลุ่มเพื่อนๆของเด็กก็แล้วกัน
ทั้งคู่ไม่ได้เคยมีประวัติในฝ่ายปกครองของโรงเรียนค่ะครับ
ไม่เลยด้วยความสัตย์จริง ครูคุยกับยายนะยายก็บอกว่าครูดีทุกอย่างยายมาบอกครูเนี่ยบอกว่าครูต้องให้ความยุติธรรมนะ
ครูบอกครูให้ความยุติธรรมเพราะว่า ลูกศิษย์ครูทุกคนนั่นแหละแล้ว ครูก็ไม่รู้ไงว่า น้องเนี่ย เป็นเป็นการยิงกันครูไม่รู้จริงๆ
นี่ค่ะแต่ต้องบอกว่าทางบริษัทคอมพิวเตอร์เขาก็พยายามที่จะหาข้อมูลให้ด้วยนะคะเพราะว่าตอนแรกที่บอกว่าเอ๊ะเป็นคอมระเบิดเนี่ยค่ะ
มีแถลงการออกมาเลยนี่ค่ะ บริษัทเอเซอร์คอมพิวเตอร์จำกัดนะคะพี่อุ๋ย คือที่ห้องเรียนเครื่องคอมพิวเตอร์คือ Acer นั่นแหละ
ใช่ค่ะแล้วเอเซอร์ก็พยายามจะตรวจสอบให้นะว่าใช่หรือเปล่าคอมของเราระเบิดจริงหรือเปล่าตรวจสอบแล้วมันไม่ใช่ไง
นี่ออกแถลงการมานะฮะบอกว่าตามที่มีรายงานข่าวเนี่ย ทางบริษัทเอเซอร์คอมพิวเตอร์จำกัดต้องขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวผู้เสียชีวิตในเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
หลังจากได้ทราบข่าวทางบริษัทได้ส่งเจ้าหน้าที่เข้าไปตรวจสอบรายละเอียดต่างๆทันที และให้ความร่วมมืออย่างเต็มที่กับเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานเพื่อหาข้อเท็จจริงโดยทันที
แล้วคุณผู้ชมคะขอให้ข้อมูลเพิ่มเติมอีกนิดนึง

ตำรวจเจออาวุธปืนแล้วนะคะ

ค่ะอันนี้ข้อมูลล่าสุดเลยค่ะ

แต่ตอนแรกที่เด็กสารภาพกับตำรวจตอนเย็นนี่บอก

แต่เดี๋ยวอย่างนี้ค่ะเดี๋ยวรอทางสำนักงานพิสูจน์หลักฐานมาตรวจสอบนะคะ
เบื้องต้นตำรวจต้องแจ้งสองข้อหาก่อน
คือเรื่องของการพาปืนไปในที่สาธารณะ
เรื่องของการยิงปืนในที่สาธารณะ
ส่วนจะเป็นข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาหรือเปล่า
ตกลงมันปืนลั่นจริงหรือเปล่าหรือยังไง
ด้วยความที่ตัวผู้ต้องหาเป็นเยาวชนนะคะคุณผู้ชม
มันก็จะมีขั้นตอนตามหลักการของกฎหมาย
ก็ต้องรอให้ทางสหวิชาชีพมาร่วมสอบปากคำอย่างละเอียด
ถึงจะมีการแจ้งข้อกล่าวหาเพิ่มเติม
เดี๋ยวพรุ่งนี้ผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดนนทบุรี
จะเป็นผู้แถลงข่าวความคืบหน้าคดีนี้นะคะ

มันจะเป็นอีกครั้งหนึ่งที่ ผู้หลักผู้ใหญ่
อย่างเราเรานี่คงต้อง มาวัวหายล้อมคอกกันอีกอะ

มันเกิดคำถามเยอะมากค่ะด้วยความที่พฤติกรรมของเยาวชนยังอายุน้อย
ถ้ามันเป็นไปตามข้อมูลที่เล่าให้ฟัง
อันดับแรกเลยก็คือขโมยของนะคะคือขโมยปืนนะคะ
ถ้าเป็นอย่างนั้นจริงนะ แล้วไปเอามาจากไหน
ถ้าบอกไปขโมยพระผู้ปกครองมาอย่างนี้

แล้วยังไงคะมันทำปืนลั่นแล้วทำให้เด็กคนนึงต้องเสียชีวิตโดยไม่รู้เรื่องเลยอะ
ที่สำคัญก็คือแหมคือทางโรงเรียนก็ต้องมีระบบตรวจสอบนะ
ว่าเด็กเอามีดเอาไม้เอาอาวุธมาโรงเรียนเอาอะไรมาบ้าง
คือเข้าใจว่ามันตรวจยากคนที่มันจะแอบเอามาเนี่ยยังไงก็แอบเอามาจนได้ค่ะ

ใช่ค่ะแล้วแหมเด็กคนนี้ก็เอาปืนไปทิ้งอีกหลังเกิดเหตุ
โทรเรียกเพื่อนมารับนะ หลังเกิดเหตุบอกอาศัยช่วงชุลมุน
โทรเรียกเพื่อนมารับเพื่อให้พาไปทิ้งปืน
นี่ไงมันโอ้โหฟังมันดูพฤติกรรมเหมือนคดีที่ผู้ใหญ่ก่อเหตุเลยเนาะ
แต่นี่เป็นเด็กเป็นเยาวชนอะ